ส่วนประเด็นที่มีการแชร์ในโลกออนไลน์
แต่ขอคิดเป็นราคาเหมาแทนเนี่ยนะคะ
ล่าสุดเนี่ยทางตำรวจเรียกมาสอบสวน
แล้วก็เปรียบเทียบปรับที่กรมการขนส่งทางบกแล้วค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยมันเริ่มต้นมาจากการที่ผู้โดยสารหญิงเอาคลิปมาโพสต์นะคะ
คือเขาขึ้นรถแท็กซี่เมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมา
จะนั่งจากหมอชิดไปโรงพยาบาลเลอลักษณ์นนทบุรี
ระยะทางคือ หกจุดสอง กิโลเมตร
แท็กซี่ไม่กดมิเตอร์แต่กลับคิดราคาเหมา
คิดไปสามร้อยแปดสิบบาท

โชเฟอร์บอกว่ากฎก็เท่านี้แหละ
ด้วยความที่เธอคิดว่าเธอเป็นผู้หญิงด้วยขึ้นรถแล้วด้วย
งั้นก็จ่ายแต่ถ่ายคลิปไว้
เพื่อที่จะเอามาลงเผยแพร่แบบนี้ค่ะ
เรื่องนี้ค่ะมีการเอามาแชร์ต่อ
แล้วก็ระบุบอกว่าให้ช่วยตรวจสอบหน่อยว่า
ระยะทางกับราคาสมเหตุสมผลหรือเปล่า
กิโลเมตร สามร้อยแปดสิบ บาท ไม่กดมิเตอร์ด้วย
ล่าสุดนะคะตำรวจสนบังซื้อเรียกตัวโชเฟอร์แท็กซี่คนนี้ค่ะ
อายุ สี่สิบหก ปีเรียกมาสอบถามและเปรียบเทียบ
กับกรมการขนส่งทางบกเรียบร้อยแล้วนะคะ
คือโชเฟอร์บอกตำรวจบอกไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องราว
บานปลายขนาดนี้เขายอมรับว่าไม่ได้กดมิเตอร์จริง
แต่เขาบอกว่าตอนที่ผู้โดยสารขึ้นรถมา
เขาก็บอกแล้วว่าขอเหมานะไม่ได้บังคับอะไรเลย

กระทั่งผู้โดยสารลงไปก็มันก็ไม่มีอะไรผิดปกติ

หลังจากนี้จะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะ
ไม่ได้กดมิเตอร์ผมเหมาไว้จริงครับ

ตอนนั้นเราคุยกับผู้โดยสารว่ายังไงครับ
ที่เราไม่ติดหรือผู้โดยสารมีการพูดอะไรไหม ผู้โดยสารบอกไม่ไม่กดมิเตอร์ผมก็บอกว่าบอกคอมอดำสามร้อยแปดสิบบาทครับ แล้วผู้โดยสารนี่ยอมไปดีๆไหม
อะไรเลย แค่ว่า ผมเรียกสามร้อยแปดสิบก็ก็ไม่นี่อะไรก็ก็ไปอะครับ ไม่ครับผมไม่ได้พูดอะไรสักคำแม้แต่คำเดียวผมก็ไม่ได้พูดยันส่งถึง แล้วระหว่างทางมีการพูดจาอะไรกันไหมครับ เผื่อพี่ๆแท็กซี่ท่านไหนยังไม่ทราบนะคะกรมการขนส่งเขาบอกว่าทำแบบนี้ถือว่า
มีความผิดตามกฎหมายนะคะ แล้ววันนี้โชเฟอร์แท็กซี่ท่านนี้ก็มา ครับ
กรมการขนส่งทางบกเปรียบเทียบปรับเป็นเงิน สามพัน บาท และพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ หนึ่ง เดือนนะคะ รวมถึง
อบรมการขับขี่อีกสามชั่วโมงเนี่ยค่ะก็ต้องนั่ง ดูการอบรมผ่านจอแบบนี้ค่ะ